ที่ฉันอยากจะแนะนำนักร้องหน้าใหม่
แต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นหน้าแล้วอาจจะไม่ใหม่ก็ได้นะ

หล่ออมตะแซมยุรนันนั่นเองค่ะคือ

แต่ถ้าเป็นแบบว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณอาของเราเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะคะ
ยืนหนึ่งในวงการในเรื่องของความหล่อในการเป็นพระเอกอยู่แล้วนะคะ
แล้วต้องบอกอย่างนี้พี่แซมเขาเป็นนักร้องมาก่อน
มีอัลบั้มถึงสิบสามอัลบั้มนะคุณผู้ชม
แล้วคือวางไมค์ไปนานถึงยี่สิบห้าปีเต็มนะ
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึงเลิกร้องเพลง

คือตอนนั้นเนี่ยภรรยาตั้งคันลูกคนแรกไง
อยากจะดูแลศรีภรรยาเต็มที่

มันยาวนานลำบงลำบากก็เลยหยุดไปเลยดีกว่า

กำลังจะกลับมามีผลงานเพลงอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็เป็นการร่วมงานกับนักแต่งเพลง

แล้ววันที่พี่แซมให้สัมภาษณ์กับเราคุณผู้ชม
พอดิบพอดีเลยเป็นการ comeback comeback กลับมาแบบเต็มที่เลยแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ขนาดไหนไปฟัง
พี่แซมกันเลยค่ะ กว่าซิงเกิลเพลงเดียวครับ เขาทำกับเป็นโปรดิวเซอร์ที่เรา เราหลงรักมานาน แล้วเขาก็บอกเหมือนกันเขาก็หลงรักเสียงพี่แซมมานาน ค่ะ

เพลงแนวแปลกหน่อยครับ เพลงรักไหมแต่มันแนวแปลกเนาะ มิวสิกวิดีโอนี่คือ โอ้โห คือพี่ก็ต้องทั้ง ที่ซ้อม
เต้นเป็นเดือนอะ มันมีเต้นด้วยครับ
แต่จะเต้นยังไงยังไม่อยากบอก
รอชมเลยนี่ถ้าเราจำกันได้นะเพลง
พี่แซมแบบปลิวเคว้งคว้าง

ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยนะ

สิบสาม อัลบั้มนะคะดังจริง